เตรียมงานกับกับเพื่อนๆ
นึงครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงก็เต็ม
ที่ก็ได้ได้ตามคลิปนั้นเท่านั้นเอง อันนั้นคือเราเตรียมการมา
นานไหมคะลุง ก็คุยกันสักพักเลยครับ

แล้วก็ไม่รู้ไม่ไม่ไม่มีเวลาเตรียมงาน มันมีช็อตเหมือนเขาน้ำตาไหลคือยังไงคะที่หน้าแย่ๆอะ เอออ๋อเหรอ เออ ไม่ใช่นะ เขาคงอายอะ เขาคงอาย ไม่
ปีนี้ของขวัญยังเล็ก เออ ก็เป็นกระเป๋า ทำไมถึงเลือกเป็นใบนี้คะ

จริงๆผมเอ่อเห็นเขาอยากได้ใช่
ว่าพอดีได้จังหวะแล้วก็พอมี
มันมันไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว ก็เป็น ธรรมดาธรรมดา

นั่นเองก็ก็ร่วมบุญด้วยนั่นเอง
ก็ได้ไปทำอะไรจริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ ครับ
แต่ว่าก็ช่วยช่วยประสาน อยู่ตลอด
แต่ว่าเขาบอกว่าเหมือนเราแบบมีแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่ที่ทาง
เขาเรียกว่าสุภาพบุรุษเราต้องทำอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ